พาไปดูการปลูกข้าวให้ได้ผลผลิตดี
ต้องรู้จักสังเกตและทดลองวิธีใหม่นะครับ
ก็จะมีการปรับวิถีเกษตรแบบเดิมด้วย
เทคนิคความรู้ที่ทันสมัยมากขึ้น

ใช่แล้วนอกจากนั้นนะคะต้องมีสูตรเด็ด

เกษตรกรทำนาในจังหวัดสุพรรณบุรีเขาใช้คืออะไร
ติดตามในช่วงสูตรเด็ดเกร็ดเกษตร
ช่วงสูตรเด็ดเกร็ดเกษตร
กับปุ๋ยตรากระต่ายอันดับหนึ่งในใจเกษตรกร
สุพรรณบุรีจ้าต้องมาแล้วจ้า
แล้วตอนนี้ผมอยู่กับคุณเจอุดมพร
เกษตรกรรุ่นใหม่ดีกรีปริญญาโท
ผู้ที่ชอบเรียนรู้และทดลองสิ่งใหม่ๆ
เพื่อหาสูตรสำเร็จในการปลูกข้าวบนแปลงนาพื้นใหญ่
ที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษกว่า หกสิบ ไร่
หัวใจการทำนาข้าวสไตล์ของคุณเจนี่

สังเกตทดลองปรับใช้นะครับนะครับ

พันธุ์ข้าวที่ผมเลือกใช้เนี่ยเป็นพันธุ์ข้าวกขสี่หนึ่ง

คุณเจมีเทคนิคตั้งแต่เริ่มปลูกข้าวอย่างไรบ้างครับ
ผมต้องใส่ใจตั้งแต่การเตรียมแปลงนะครับ
ในแปลงจะต้องสะอาดไม่มีพันธุ์ข้าวอื่นปนเด็ดขาดครับ

ผมนำพันธุ์ข้าวเนี่ยมาแช่น้ำไว้หนึ่งคืน

เพื่อไล่ความร้อนนะครับแล้วก็ลดความเปรี้ยว
เมื่อนำไปหว่านเนี่ยข้าวจะจมลงเลนทันทีครับ
ทำให้ข้าวเนี่ยงอกสม่ำเสมอ
ต้นข้าวสวยงามแต่กอดีแบบนี้
มีเคล็ดลับในการบำรุงดูแลอย่างไรครับผม

ในช่วงข้าวแตกกออายุ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง วัน
ผมใช้ปุ๋ยตากระต่ายสูตร สี่หกศูนย์ศูนย์ ครับ

สามารถทำให้ข้าวเนี่ยแตกกอดี

การบำรุงข้าวเนี่ยถ้าเราใช้ปุ๋ยดี

ผลผลิตดีเพราะใส่ใจในทุกขั้นตอนการปลูก
ผมขอมอบปุ๋ยตรากระต่ายปุ๋ยอันดับหนึ่งในใจเกษตรกร
ที่คุณเจไว้วางใจเอาไปใช้เพื่อเพิ่มภูมิผลผลิต
ได้ข้าวเต็มคันรถได้เงินสดเต็มมือ ชัวร์เดะเดะเดะเดะเดะ

โอ้สูตรดีสูตรเด็ดจริง เด็ดเด็ดรอติดตาม เด็ดเด็ดเด็ด